ที่จังหวัดชนบุรีนะครับที่ศรีราชานะฮะที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เขากำลังสร้างอาคารสูงเก้าชั้น ค่ะ
ก็ตกลงมาจากชั้นแปดนะครับ
แต่ว่าตกไม่ได้ตกจากด้านนอกอาคาร
ด้านในอาคารเนี่ยเขามีช่องที่เป็นช่องสายไฟฟ้า
เนี่ยฮะร่วงตกลงมานะครับ
คาดว่าจะวูบนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมีคนที่บอกว่าผู้ตายเดินไปที่ช่องช้าปรางสายไฟนะครับ
มีท่าทางลักษณะเหมือนเบลอแล้วบอกว่าได้ยินเสียงคนเรียก
ทั้งๆที่เพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่มีใครเรียก แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตอายุสี่สิบห้าชื่อในล่านะครับสภาพก็คือแขนขาหักศีรษะแตกนะครับ
เพื่อนแรงงานกับผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงที่แยกย้ายกันทำงานแต่ละจุด
ผู้ตายเดินไปตรงช่องชาร์ปรางสายไฟฟ้าที่อยู่ที่ชั้นแปดนะฮะ
แล้วก็ตะโกนถามผู้ตายนะว่าเออไปทำไมเนี่ยนะครับ
ผู้ตายบอกว่าได้ยินเสียงเรียกตรงช่องชาร์ฟเดี๋ยวเดินไปดูหน่อย
ตอนนั้นเพื่อนก็ไม่เอกใจว่าตรงช่องชาร์ฟจะมีอะไรแต่ยังไงมันต้องไม่มีคนอยู่นะครับ
จะมีใครไปเรียกผู้ตายได้อย่างไรแต่ก็ไม่ได้ทักทวง
ส่วนนายจ้างบอกว่าตอนเลิกงานทุกคนจะกลับที่พักไม่มีใครเห็นผู้ตายฮะ
ก็เลยช่วยกันออกตามหาตัวกระทั่งมาพบก็คือไปนอนกองอยู่ภายในช่องชาร์ปรางสายไฟนะครับ
ก็นำตัวขึ้นมาส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันนะฮะเสียชีวิต
ตำรวจสพแหลมชะบังบอกว่าได้เรียกทางผู้รับเหมาแล้วก็เพื่อนแรงงานของผู้ตาย
ทาสีที่ชั้นแปดคาดว่าคงจะวูบแล้วก็ตกลงมาในช่องช้าปรางสายไฟนะครับ
ทางผู้รับเหมาได้ปิดกั้นจุดเกิดเหตุไว้แล้ว
แล้วก็สั่งห้ามผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในจุดเกิดเหตุนะครับ
ส่วนศพญาติก็รับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับ